คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองได้เหมือนกัน
มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะคะหายตัวไปจากโรงเรียนเมื่อวานนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ติดต่อไม่ได้เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้แล้ว
ปรากฏว่าวันนี้มีคนไลฟ์นะคะว่าไปเจอกระเป๋าปริศนาตกอยู่ที่ริมตลิ่ง
ที่บางปะกงอ๋อพอเปิดกระเป๋าออกมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยค่ะ
มีชุดนักเรียนนะคะมีเอกสารมีใบผลการเรียนมีของใช้ส่วนตัวโทรศัพท์มือถืออะไร
อยู่ในนั้นเต็มไปหมดแล้วชุดนักเรียนเนี่ยมีชื่อ
นางสาวปฏิตาแก้วกองทรัพย์อายุสิบเจ็ดปีโรงเรียนนครไทยจังหวัดพิษณุโลกอยู่
ซึ่งนางสาวปฏิตาคนนี้แหละคือคนที่ถูกแจ้งหายพ่อแจ้งหายไว้เมื่อวาน
หลายคนก็ตกตกใจว่าทำไมมาเจอกระเป๋าที่มีสิ่งของตกอยู่ริมตลิ่งที่บางปะกง
ทั้งที่ตัวเขาจริงแล้วอยู่พิศนุโลก
พอโรงเรียนในจังหวัดพิศนุโลกบอกว่าน้องเนี่ยหายตัวไปจากโรงเรียน
เวลาประมาณบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าแม่น้ำเนี่ยขออภัยกระเป๋าเนี่ยมาอยู่ตรงแม่น้ำบางประกงได้ยังไง
ผู้สื่อข่าวบอกว่า พ่อของน้องเนี่ย
แจ้งความคนหายเอาไว้ที่สพนครไทยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วพ่อก็ได้ดูไลฟ์ที่คนเขามาเจอแล้วก็มีการเปิดตรวจสอบกันแบบนี้ค่ะ
พ่อยืนยันว่าเนี่ยสิ่งของทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือของลูกสาวพ่อเอง
โทรศัพท์มือถือก็มีนะคะแต่ว่าซิมการ์ดไม่อยู่ในนั้นค่ะ
พอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงเรียนในวันที่น้องหายตัวออกไปเนี่ยนะคะ
มารับน้องออกจากโรงเรียนแล้วตั้งแต่นั้นติดต่อน้องไม่ได้อีกเลย
ล่าสุดพ่อบอกว่า คิดว่าลูกน่าจะหนีออกจากบ้าน
ลูกคงไม่ได้ไปคิดสั้นแต่คงหนีออกจากบ้านเพราะว่าลูกเนี่ย
สอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารได้แล้วลูกก็อยากไปเรียนด้วย
แต่พ่อไม่ยอมให้ไปเรียนเพราะมองว่าจบออกมาแล้วเนี่ย
ตำแหน่งงานที่รองรับมันมีน้อยอยากให้เรียนสายสามัญให้จบก่อน
คิดว่าลูกคงน้อยใจแล้วก็เลยหนีออกจากบ้านไปแบบนี้คุณพ่อก็ฝากบอกนะคะว่าฝากบอกพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยว่าถ้าลูกเขามีความคิดความเห็นยังไงอาจจะต้องมีการพูดคุยและรับฟังลูกบ้างแต่อุ่นใจได้นะคะล่าสุดพ่อบอกติดต่อลูกสาวได้แล้วค่ะ
พักอยู่กับเพื่อนที่กรุงเทพตอนนี้กำลังให้ญาติไปดูตามที่ลูกสาวแจ้งมานะคะ ตอนนี้ก็ติดต่อน้องได้แล้ว อยู่ที่กรุงเทพครับก็ กำลังจะให้หลานเข้าไปดู
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าให้ญาติไปตรวจสอบ

แต่ถ้าติดต่อได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ
ส่วนเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเมื่อวานน้องหายตัวไปตอนกำลังซ้อมรำอยู่
มีโทรศัพท์เข้ามาพอน้องรับโทรศัพท์ปุ๊บก็รีบเก็บของแล้วก็ออกไปเลย
ก็อาจจะเป็นเพื่อนที่คุยกันไว้ว่าอยากจะออกจากบ้านสักพักหรือเปล่าอะไรยังไง
ก็เดี๋ยวรอให้พ่อลูกเขาปรับความเข้าใจกันนะคะ